คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงใกล้เที่ยงของวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นนทบุรี
ปรากฏว่าระเบียงของทาวน์โฮมหรูแห่งหนึ่งมันพังถล่มลงมาค่ะ
แล้วคนเนี่ยอยู่ตรงจุดนั้นพอดี นะคะ

มีคนโดนทับด้วยค่ะคุณบุ๊คค่ะ นี่เห็นเหตุการณ์แบบนี้
คุณผู้ชมลองสำรวจตรวจสอบบ้านตัวท่านเองด้วยนะ
คือเห็นอย่างนี้แล้วใจไม่ดีเลย เกิดอะไรขึ้นนะคะ กลัวเลยฮะ
รถแน่นอนโดนทับอยู่นะคะแล้วก็มีคนโดนทับอยู่ด้วย
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสามารถช่วยเหลือออกมาได้นะคะคุณผู้ชม
ก็ได้รับบาดเจ็บค่ะแต่นี่เป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
นะคะเนี่ยค่ะ กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้ โอ้โห
คือคนที่คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยเดินออกมาสองคน
คนหนึ่งเป็นลูกสาวเจ้าของบ้านส่วนอีกคนนึงเป็นเพื่อน
เนี่ยค่ะคนหนึ่งพ้นแต่อีกคนนึงอยู่ตรงจุดนั้นพอดี
โดนทับพอดี โดนทับพอดีค่ะแต่ที่โดนไปเต็มเต็มก็คือ
รถเก๋งนะคะก็คนเนี่ยติดอยู่ใต้ซากตรงนี้เนี่ย
หนึ่งรายอีกคนนึงหนีมาได้ทันนี่เป็นทาวน์โฮมสามชั้นนะคะ
ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สี่สิบ
เป็นเพื่อนของลูกสาวเจ้าของบ้านโอ้โหแล้วดูสภาพค่ะ ครับ
คือเห็นแบบนี้ไม่อยากให้สิ่งมีชีวิตใดอยู่ใต้ซากนี้เลย
คุณยอแสงทรัพย์รื่นรมภรรยาเจ้าของบ้าน
บอกว่าตอนนั้นลูกสาวกับเพื่อนกำลังจะไปขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าบ้านค่ะ
ลูกสาวเนี่ยเดินพ้นไปแล้วอยู่หน้าบ้าน
แต่เพื่อนลูกสาวที่เดินตามมาอยู่ตรงข้างรถตรงระเบียง
คืออยู่ใต้ระเบียงที่ต่อเติมมาพอดีแล้วมันพังถล่มค่ะ
ก็โดนแผ่นซีเมนทับที่ขาค่ะเธอก็เลยวิ่งออกมาพยายามจะช่วย
แต่ว่าไม่ไหวค่ะเพราะว่าแผ่นซีเมนที่ถล่มลงมาเนี่ย
มันหนักมากคือก็คงจะเป็นพื้นของระเบียงนะคะ
กู้ภัยก็เลยแจ้งกู้ภัยมาช่วยพาน้องส่งโรงพยาบาลค่ะ
ระเบียงตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าต่อเติมมาเมื่อสิบปีที่แล้ว
แล้วทำเป็นโรงจอดรถหน้าบ้านก็ให้ผู้รับเหมาเทปูนซีเมนทำระเบียงไปด้วยเลย ครับ
ที่ผ่านมาก็ไม่มีสัญญาณอะไรนะคะว่าระเบียงตรงนี้มันจะถล่มลงมา
ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรค่ะ
ตอนนั้นเสียงที่เราได้ยินดังขนาดไหนคะคุณแม่

เสียงดังโครมลงมาเลยก็เลยวิ่งลงมา
แล้วเพื่อนลูกสาวเขาก็โดนทับ
ส่วนต่อเติมเรานี่สร้างมานานหรือ

เป็นสิบปีเคยมีปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างอะไรอย่างนี้ครับ

ส่วนที่ต่อเติมนี่เป็นระเบียงหรือว่าเป็นอะไรคะแม่

ก็คือมีการจ้างให้ผู้รับเหมาทำเป็นระเบียง
แต่ไม่ได้วางของอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่ได้วางค่ะ
เนี่ยค่ะพอเห็นอย่างนี้แล้วต้องไปเช็คโครงสร้างเลย
เราก็ไม่รู้อีกนะคะว่ามันต้องยังไงนะคะ
สมมุติอย่างเสาเหล็กหรือว่าโครงเหล็กอะไรอย่างนี้
บางทีมันมีสนิมกินข้างในนะคุณนะ
และนี่ยิ่งอายุสิบปีแล้วนะครับ
โอ้โหนี่คือแบบ เราไม่รู้จริงนะคะ
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมากมายขนาดนี้นะคะ
เพื่อนบ้านก็เหมือนกันเพื่อนบ้านก็ตกใจนะคุณบุ๊
เขาบอกว่าเขากำลังนั่งตัดต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
เขาได้ยินเสียงเหมือนของแบบของใหญ่
พังถล่มลงมามองไปมีควันฟุ้งกระจายเลยค่ะ

ภาพที่เขาเห็นคือมันพังถล่มลงมา

บ้านหลังนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเพิ่งซื้อมา

ก็คาดว่ามันน่าจะรับน้ำหนักไม่ไหว

แต่เขาบอกเขาไม่ได้ไปใช้พื้นที่อะไรตรงนั้นนะคะ
แต่นี่มันเหมือนพังลงมาตั้งแต่ระเบียงข้างบนด้วยนะ
เพราะเมื่อกี้มีราวระเบียงข้างบนก็พังลงมา

ก็คงต้องรอพนักงานบริษัทประกันภัยมาตรวจสอบ

ส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะเจ้าของบ้านบอก
จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลค่ะ
ตำรวจสภปากเกร็ดเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะสอบปากคำเจ้าของบ้านอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูว่า
จุดที่พังถล่มเป็นส่วนต่อเติมที่ผิดแบบหรือเปล่า
ตรงนี้ก็อาจจะต้องดูว่ามีส่วนด้วยหรือเปล่านะคะ